คุณผู้ชมคะพาไปที่อุดรธานีค่ะ
มีคุณลุงรอปภวัยหกสิบเอ็ดปีท่านหนึ่ง
ลงไปเก็บฝักบัวในบึงแต่ปรากฏว่าสายบัวเนี่ยพันขา
แล้วก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานจริงก็พยายามจะงมหาร่างของคุณลุง
เขาก็บอกว่าแหมพอข้ามวันเข้าสู่วันนี้
คือช่วงเที่ยงคืนห้านาทีเองเข้าสู่วันพระอย่างนี้ค่ะ
กลายเป็นว่าเจอร่างของคุณลุงทั้งทั้งที่จุดตรงนั้นน่ะ
งมหากันแล้วแต่ก่อนหน้านี้ทำไมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ที่ศาลปู่ขุนศรีแม่ย่าตะเคียนทองค่ะหนองน้ำสาธารณะท้ายหมู่บ้านที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ครอบครัวของคุณลุงเดชศิลาชัยอายุหกสิบเอ็ดปีคุณลุงแกเป็นรปภมาจุดธูปบนบานศาลกล่าว
ขอให้ทีมชุดประดาน้ำกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีกว่า ยี่สิบ นาย
พบร่างของลุงเดชเพราะว่าลุงเดชจมน้ำนะคะหายไปต่อหน้าต่อตา
ภรรยาที่โอ้โหภรรยาก็ไปด้วยกันนะคะแต่ภรรยาบอกว่าตัวสามีลงไปเก็บฝักบัวเธอไปที่ศาล
ภรรยาของลุงเดชชื่อว่านางกลมแฝงนะคะก็เล่าให้ฟังว่าคือจริงแล้วพอไปถึงหนองน้ำอะ
สามีลงไปเก็บฝักบัวตัวเธอไปสารแม่ย่าตะเคียนทองและสารปู่ขุนศรี
คือไปจุดทูปบอกกล่าวขออนุญาตแล้วขออนุญาตขอฝักบัวไปกินนะ
พอจุดทูบเสร็จไหว้เสร็จอ้าวได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหันไปเห็นสามี พลุบโผล่อยู่ในน้ำ
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาคือเธอตกใจนะคะตะโกนร้องให้คนมาช่วย
แต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยอะเธอจะไปช่วยก็ช่วยไม่ทันสามีจมน้ำเสียชีวิตต่อหน้า
ชาวบ้านก็เลยให้ยายน้อยอายุหกสิบหกปีแกเป็นร่างทรงแม่ย่าตะเคียนทองมาช่วยทำพิธีประทับร่าง
ก็บอกว่าสาเหตุที่จมน้ำตรงนี้ก็เพราะว่ามีวิญญาณเร่ร่อนตามมา
จะอยากได้วิญญาณไปเพิ่มเพื่อไปเป็นสมุนรับใช้
ร่างทรงก็เลยต้องขู่วิญญาณเร่ร่อนให้ปล่อยร่างของลุงเดชให้โผล่น้ำมาให้เห็น
เดี๋ยวดูบางช่วงบางตอนนิดนึงนะคะช่วงที่ร่างทรงพาไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ อยากลองของบ่ อยู่ไกลว่า
อยู่ทางไหน อยู่ละเนี่ย บริเวณนี่เนี่ยม่นๆนี่ ม่นม่น อัน เบื้องเบื้องเขามาหาเฮานี่บ่ เลยเบื้องม่นๆเนี่ย บ่ฮอดพี่แต่ว่ามัดไกลจักหน่อยโค้ง แล้วก็โค้งไปทาง โค้งไปทางฝุ่นทางฝุ่น ไกลจักหน่อย โค้งไปทางไหน อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็
มีในมุมความเชื่อนิดนึงค่ะคือการค้นหาร่างลุงเดช
ตั้งแต่เกิดเหตุก็คือช่วงสายเมื่อวานนะคะ
คือค้นหากันตลอดทั้งวันทั้งคืน ปรากฏว่าพอเที่ยงคืนห้านาทีปุ๊บ
ก้าวเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดก็คือวันนี้วันนี้เป็นวันพระ
พอผ่านแบบข้ามมาถึงวันพระปุ๊บเจอเลยอะค่ะ
เจอร่างลุงเดชตรงจุดเดิมที่เคยค้นหากันมาแล้ว
ตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานหลายคนก็เลยมองในมุมความเชื่อนะคะ

ก็สรุปว่าใช้เวลาค้นหากันกว่า สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ